แต่ถ้าหากว่าคุณเห็นจิ้งเหรนสองหางล่ะ
คุณจะคิดจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ว่ายังไงคะ
ไปกันที่บ้านหลังนี้ก่อน
บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่สองศูนย์เก้าแปดหมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็อาจจะดูเหมือนเป็นบ้านธรรมดาที่อยู่ในชุมชนทั่วไป
แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่
ยืนดูอะไรกันอะ นี่เหรอ จิ้งเหรนสองหาง จิ้งเหลนสองหางเขาเลี้ยงเอาไว้ในบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยค่ะ
อยู่ข้างบ้าน เหรอเนี่ยอุ้ยนี่ไง แล้วมันสองหาง หางแตกปลายแบบนี้
หางแตกปลาย เออ ผมจำได้แล้วไอ้ตัวเนี้ยเราเคยเล่าไปทีนึงแล้ว
ที่มันอยู่ในบ่อปูนซีเมนที่เขาก่อขึ้นมาเพราะว่าเขาตั้งใจเลี้ยงไอ้เจ้าตัวนี้จริง
แล้วคุณจำได้ไหมว่ามันเนี่ยเคยให้โชคให้ลาบมาแล้วนะ
ห้างวดซ้อน นี่ นั่นไง คราวนี้เลยต้องมาดูมันอีก
ก็มากันเยอะมามุงดูกันอย่างนี้แหละค่ะนะคะเพราะว่าอะไรมันมันวันนี้วันที่หนึ่งไง
ชาวบ้านก็บอกว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วจริงใกล้แล้วยังไงขอมาดูหน่อย
ชาวบ้านก็มามุงดูแล้วก็ถ่ายรูปใช้มือถือนี่แหละถ่าย
ถ่ายไปตามลำตัวมันดูลวดดูลายต่างนะคะเพื่อที่จะหาสิ่งที่จะเอาไปเสี่ยงโชค
เห็นไหมพอถ่ายเสร็จแล้วก็มาขยายดูมาชี้ดูกันไปแล้วแต่ความเชื่อ

เออ แล้วคุณคะ ถ้าคุณดูตลอดข่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วคุณจำได้นะคะ
บอกเลยว่ามันเป็นข้อมูลเดียวกันที่เคยเล่าข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็คือข่าวที่น้องใบตองหานั่นแหละ
โอ้ยยาก จำได้ไหม ที่คุณเอา หา จำไม่ได้หรอกดิฉันอ่านเยอะ นั่นแหละ
มันคือแบบเดียวกันดิฉันพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเอ็นเอียง
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่จะดูกันเอาเอง
ตรงวงนี่แหละตรงวงไว้ให้ดูนี่แหละวิเคราะห์กันไปแล้วกันนะคะ
ส่วนถ้าใครบอกไม่รู้จะดูยังไงงั้นฟังชาวบ้านเขาวิเคราะห์เลยค่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วน้องใบตองคุณฮะอีกแล้ว

บอกแล้วว่าถ้าตั้งใจดูตั้งใจฟังตั้งใจจดเนี่ย
คุณจะเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยว่าเลขไหนมันมีความซ้ำ

อันนี้เราเล่าข่าวในฐานะนักข่าวนะ
ว่าเราเคยเล่าอะไรไปแล้วบ้าง

เรารู้ว่าคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณเองได้